สุดท้ายหลายคนถามเรื่องมดดำ

ยังอยู่ดีแต่อยู่แบบหลบซ่อน

อยู่ในรายการเดียวกันเราต้องรับผิดชอบร่วมกันพี่
ถึงพี่ไม่ได้อยู่พี่ก็จะชื่อเป็นพิธีกร
ฉันเลิกดราม่าได้แล้วหรือยังพอแล้ว
มดดำอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆยังไง อะไรฮะอะไรฮะ อะไร ให้ดูมดดำ นั่งดูอยู่ ไม่ได้หลบซ่อนที่ไหนเลย อ๋อ อย่าคุณมดดำแสดงตัว
ได้แล้วตอนนี้ทุกคนให้อภัยหมดแล้วนะครับ ก็สามารถแสดงตัวได้คืออย่างนี้คุณมดดำมันต้องบอกก่อนเลยนะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็อาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันขึ้นนะ คือ ฮะไม่ทราบ อันเนี้ยฉัน โอ้โห ใส่ซื่อบริสุทธิ์ innocent แม่ น้ำค้าง ไหนเล่าซิเราไม่รู้เรื่องเลยล่ะ คือ อย่างนี้นะครั บ คือ ก่อนหน้านี้คือทางคุณมดดำเนี่ยเขาได้มีการอ่านข่าวในข่าวใส่จริง
ไข่เนี่ยแหละ นะเขาก็พูดว่ามีพระเอกคนนึง นะไปกุ๊กกิ๊กกับนางเอกคนนึง อ่าคู่ขวัญแล้วก็ตัวนางเอก ตัว จริงเนี่ยก็ รู้รู้รู้เรื่องขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยไปลงกันไปอะไรกันเรื่องนี้นั่นเลยก็บอกว่า คุณมดดำเนี่ยเป็นคนเป็นคนมาแฉ เออแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันก็เค่ะ อ่า คู่ขวัญ ตัว จริงรู้แล้วอือฮึ รียกว่าเป็นเป็นการแฉนั่นแหละครับ ว่า ไม่ มันมันเป็นการอ่านข่าว เป็นข่าว แกจะอยากรู้ แกฉัน อยากรู้ แกจะลงยัง ไง เออก็แฉนั่น แหละ เออ
ที่ เอามาจาก เอามา จากผู้ที่จากแหล่งข่าว จากแหล่งข่าว

มาให้เราอ่านทีนี้ด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้

แต่สุดท้ายแล้วพอเลิกจากข่าวแล้ว
มันก็เป็นอีกเรื่องที่จะเป็นเพื่อนกันในวงการอะไรอย่างนี้

หมายความว่าก็อย่าทำอะไรให้มันมีประเด็นกันเกิดขึ้น

เจอกัญชัยให้ตีกัญชัยให้ตาย

ให้กับคนที่เรารับได้
คุณเนี่ยนะมันเหมือนงูเห่า
เขากำลังช่วย
นาเนี่ยกำลังอุ้มแล้วคุณก็แว้งกัดคนอื่นเขา

เขากำลังจะบอกว่านี่มันคือการแถลงการเสนอข่าว
เป็นการนำเสนอข่าวจริง อย่างที่ดิฉันก็ผ่านมา

วันที่สองมีป่ะวันที่หนุ่มกับปัดชัยมา
นี่จะบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่า วันหนึ่งวันแรก
จะบอกว่าฉันดูในคลิปแล้ว

เล่าเองจากความรู้
เล่าจากที่ตัวเองไปรู้มา
ไม่มีในข่าวเลยแม้แต่นิดเดียว

ครับ อีบ้า
คุณพระดำครับผมกำลังนำเสนอข่าวคุณอยู่
ผมอยากทราบตอนนี้คุณหลบอยู่ที่ไหนครับ

วางไปเลยว่ะบอกอีบ้าแล้ววางไปเลยว่ะ

คือจริงแล้วไม่มีอะไรหรอกนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วคุณมดดำก็นำเสนอข่าวตาม

แล้วทางทีมงานก็ได้มีการนำเอาข่าวมาให้เราต้องอ่าน
ทีนี้ด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้อยู่ทางหน้าจอ
เราก็มีความจำเป็นที่ต้องอ่านข่าวตามนั้นแหละ
ถูกไหมจะเป็นข่าวคุณวุ้นเส้นคุณเจนนี่คุณอะไรอย่างนี้

ใช่แล้วหลังจากนั้นเราก็เล่นละครอยู่ด้วยกัน
สุดท้ายเราไปเจอกันก็ต้องมีการโทรไปขอโทษขอโพยกันนะนะ
ผมก็เชื่อคุณมดดำก็น่าจะมีการโทรไปขอโทษขอโพย
แล้วมันมีข่าวมาเป็นประเด็นนี้นะหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่
อะไรอย่างเงี้ยตกลงมันเป็นข่าวที่

ไม่ได้ถูกอุ้มแต่ละอายใจเอง
ก็เลยไม่เผยตัวเท่านั้นเองนะฮะ

ขนาดวันนั้นที่เรานั่งอ่านกันเรายังไม่รู้เลยเป็นใครเลยพี่

จนกระทั่งมดดำเขียน อืมอืม
แต่แน่นอนนะครับตอนนี้ก็มีคนที่มาตีประเด็นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
บอกว่าเป็นคุณเวียคุณเบลล่านะครับ
สำหรับเรื่องราวที่คุณพระดำได้มีการมาพูดกันนะครับ
คือตอนนี้หลังจากที่มีข่าวสงสัยออกมา

ก็นางเอกหน้าใหม่ไซส์มินิกับพระเอกฮักกล้ามโตนะฮะ
ของช่องใหญ่ที่เล่นละครด้วยกันแอบกินกันเองในกองถ่ายนะครับ

หลายคนก็เลยโยงใยกันไปที่ตัวของน้องพีคกับคุณเวีย
อีกทั้งยังเกี่ยวกับเบลล่ารานีด้วยนะครับ

ราหูที แม่ให้หนูเถอะ
หนูไม่รู้เรื่องจริงเรื่องนี้ นะฮะ

ล่าสุดนะครับ ล่าสุดนะครับ เอาทีละเรื่อง

ความจริงแล้วเบลได้ดูคลิปข่าวนะคะซึ่ง

ซึ่งเบลก็ไม่สามารถห้ามความคิดใครได้

สำหรับเรื่องนี้คือเอาจริง

มีความสุขอยู่แล้วเบลอยู่ในจุดที่เบลสบายใจอยู่แล้ว

คือทุกวันนี้ทุกอย่างมันก็ปกติ

ส่วนเขาจะทราบเรื่องหรือยังอันนี้เบลไม่ทราบเหมือนกัน
ปกติเนี่ยไม่เคยคุยกันเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว

แต่ถ้าจะร่วมงานก็ทำได้อยู่แล้ว

ถึงถึงต้องคิดว่าเป็นเขา เพราะวันนั้นมดดำก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ เออนี่ไงฉันก็ไหว้ตรงนี้แหละ ไม่ได้เอ่ยเลย ไม่มีแต่ไม่มีแต่ฉายา
พระเอกกับนางเอก พระเอกนางเอกอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาบอกเป็นพยานค่ะพูด

วันนั้นสรุปคือเป็นยังไงลอกสคริปต์อะ อ๋อนอกเหรอ เหรอ นอก วันแรกวันแรก วัน แรกแต่ว่า แต่ว่า เนื้อ เนื้อหาน้อย มากเพราะว่าเป็นลอยๆขึ้นมาไม่ได้ ว่าใคร แอนจี้ ต้องรับผิดชอบเพราะว่า บังคับ ให้เล่า เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้

มันเป็นธรรมดาถ้าเกิดว่าคุณไม่เด่นไม่ดังผมเชื่อว่านักข่าวก็จะไม่เล่น

ถูกไหมฮะวันนี้เราก็ต้องรู้สึกอย่างหนึ่ง
บางทีมันอาจจะมีประเด็นที่แบบแย่นิดแย่หน่อย
มันไม่ใช่ก็ออกมาบอกมันไม่ใช่ก็จบไปแล้ว
ประเด็นอาจจะเล็กแต่พอพูดต่อกันไปมันกลายเป็นเรื่องที่มากขึ้น
ใช่แต่ก็ยอมรับมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องส่วนตัวหรือครอบครัวกันเองก็ได้
จะพูดกันไม่ระวังพวกเธอ
ใช่บางทีเราพูดไปไม่ได้หมายถึงใครไม่ได้หมายถึงคนนั้นด้วย
อยู่ดีคนเล่ามาอ้าวร้อนตัวเป็นฉันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็มี

แต่เรื่องนี้เรื่องนี้ ไม่ใช่ไม่มีใครเชื่อ
นี่อย่าไปว่ามดดำนะเพราะว่า ใช่เป็นเรื่องทางข่าว นี่เป็นเรื่องทางข่าว

เนี่ยเอาเรื่องที่ ก็เข้าใจว่ามันเป็นใส่ไข่มันก็เหมือนใส่ผงชูรส
เนอะมันไปตามข่าวนะโอเค มดดำพรุ่งนี้มานะมดดำ

ถ้าไม่แข่งกีฬาก็อยู่ทุกวันเลยเนี่ย
ไปเที่ยวพี่เมียวเข้าใจ

ชอบเวลาพี่ม้าไปไม่เป็นยังเลย
ไปไม่เป็นว่ะ แพ้ทางมากเลยอะ เออเวลาเจอมันแพ้ทาง

คือเป็นคนโกหกไม่เป็น

ด้านนอกพบว่าเจ้าของบ้านเนี่ยได้นำเสียรพระพุทธรูปนะครับ
รวมถึงผ้าถุงของผู้หญิงเป็นสตรีไทย
ออกไปจากบริเวณต่อไม้ข้างสระว่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว
เหลืออยู่เฉพาะเสาไม้เก่าขนาดใหญ่เท่าคนโอบสูงสิบเมตร
แล้วก็มีสารเพียงตาอยู่หนึ่งหลังนะฮะทางด้าน
นางไพยนโทษนะฮะนายไพยนมูลสารนะครับได้มีการกล่าวนะครับบอกว่า
บริเวณพื้นที่บ้านพักตากอากาศนั้นเป็นของตนเอง
แล้วก็เพื่อนชาวต่างชาติชาวออสเตรเลียนะครับได้ซื้อเอาไว้พักผ่อน
โดยกรณีที่เกิดขึ้นนั้นสืบเนื่องมาจากว่าเพื่อนชาวต่างชาติ
ซื้อบ้านเก่าหลังนี้นะครับมาจากชาวต่างชาติด้วยกันนะครับ
แล้วก็ให้คนงานไปรื้อถอนมา
ระหว่างนั้นเนี่ยได้มีการพบเสียงพุทธรูปนะครับ
ที่อยู่ในบ้านเก่าติดมาด้วยนึกออกไหมฮะเขาซื้อทั้งหลังนะคุณผู้ชม
แล้วก็ลื้อมาแล้วก็มาตั้งที่ใหม่แต่ปรากฏเสียนนี้อยู่ในบ้านหลังเก่านะครับ
ติดมาด้วยคนงานก็เลยไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหน
ก็เลยนำไปตั้งไว้บนต่อไม้ที่ติดอยู่กับเสาไม้ตะเคียนสูงเกือบสิบเมตรข้างสระว่ายน้ำนี่แหละ
เขาเรียกว่ามีคนไปขอเลขเด็ด
เอาชุดเนี่ยไปถวายก็ไม่รู้ไปแขวนตรงไหนก็ไปแขวนต้นตะเคียนเนี่ย
แล้วพอดีมีเสียงพระ ที่เขาวางไว้
วางอยู่แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนกับไปวางผิดอะไปวางสูงกว่า

ตั้งใจก็เลยเป็นประเด็นเกิดขึ้นมาเนี่ยแหละฮะ
ฝรั่งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกเขาไม่ได้รู้เรื่อง
ซึ่งขณะนี้เขาก็ได้มี การนำ ชุดเสื้อผ้าสีไทยออกไปแล้วคนอื่นคนไทยเอง
ส่วนเสียงพุทธรูปเนี่ยจะนำไปถวายวัดนะฮะ
ก็ต้องขอโทษชาวบ้านแล้วก็คนไทยทุกคนด้วย

แต่เป็นว่ามีคนงานเนี่ยไปถูกหวยนั่นแหละ
ก็เลยเอาชุดไปถวายเพราะว่าเอาไปบนไว้
แขวนไว้แล้วดันไม่ไปแขวนติดกับเสียงพระพุทธรูป

อย่างนี้ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยจะไม่เอาเสียงพุทธรูปที่ขาดจากตัวองค์พระเนี่ย

เราจะไม่ทำแบบนี้เราจะไม่เอาพระที่ที่ที่ที่
แบบว่าชำรุดหรือว่าได้รับการ

แต่ฝรั่งเนี่ยเขาถือว่าเป็นสิ่งประดับเขาไม่เข้าใจเรื่องพุทธศาสนาของเราไง
ฉันก็มีปัญหานี้ตอนที่สามีเขาเอาพระเนี่ยไปเป็นเครื่องประดับ
เขาบอกนี่ทำใหม่เธอฉันซื้อใหม่ฉันสั่งเขาแกะ
บอกไม่ได้เธอไปวางไว้ใต้กระดายพ่อพี่ไปบ้านที่เมืองนอก
พี่ไม่กล้าขึ้นกระดายเลยเพราะว่าพระอยู่ใต้กระดาย
จนกระทั่งเขาต้องยอมเอาออก
แล้วมีทีไปไว้เหนือเตาผิงพอควันขึ้นพระก็ดำหมดแล้วบอก
ดำแล้วสวยโอ้ฉันภูมิใจกับเขาจริง

คือ ศาสนาพุทธเนี่ยก็ถือเราถึงได้ต้องขึ้น
ที่เอามือพุทธรูปวางไว้ที่โต๊ะบ้านบ้านเพื่อนของสามีพี่

อธิบายว่าความ เชื่อความศรัทธา ของเรามันเป็นเรื่องความเคาร ใช่เพราะเขาไม่เข้าใจ

ยังผิดที่ผิดทางก็ได้ด้วยเหมือนกัน
แต่เราไม่เคยไว้ที่ต่ำนะ

หรือต้องบอกทางฝรั่งว่ามีทางแก้อีกทางหนึ่ง ใช่คือ
ตัดหัวมดดำไปตั้งแทน

ได้ เรานี่ความคิดมันชั่วนะ
ดี เดี๋ยวดื่มน้ำสิงก่อน
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง